ศาลนะฮะที่ให้ความเมตตา ให้กับครอบครัวของเรา ด้วยความบริสุทธิ์ของลูกสาวผม
ตั้งแต่ต้นตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะลูกสาวผมไม่เคยยุ่งเกี่ยว
ผม คิดถึงลูกสาวตลอด สงสาร พ่อเป็นลูกผู้หญิงแต่ก็มีหลานเวทมนต์ที่น่ารัก
สงสารมากมากเลย ตอนที่ไปเยี่ยมลูกที่เรือนจำ น้ำตาของพ่อหลั่งให้เพราะลูกสาวตลอด
คิดถึงหามหากวันนี้เป็นวันภูมิใจที่สุด ที่ได้ลูกได้ออกมาได้มาดูหลานนะฮะ
วันนี้เป็นวันที่มีความสุขที่สุดครับผม

บอกไปในกลุ่มแล้วค่ะกับคุณแม่ก็
คุณแม่อยากจะ มาแต่ว่าไม่ สบาย ขอบคุณขอบคุณทางท่านผู้พิพากษา
นะฮะที่ได้ไต่สวนแล้วก็ให้ความเป็นธรรมแล้วก็ให้
ประกันตัววันนี้ขอบคุณมากมากครับผม
อย่างอย่างลุงเองก็เล่ามาบอกว่าเมื่อวานน้องเวทมนต์เองก็บอกว่า

รู้สึกไงบ้าง จะบอก

คือเรื่องนี้ครับมันเป็นเรื่องของเซนซิทีฟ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

แล้วลูกก็ถามว่าทำไมทำไมหลานถึงถามแบบนี้

ทำไม่ได้อะมันเป็นอะไรที่เราทำไม่ได้
ลุกอยู่กับหลานมาทั้งหมดอะหกเดือน
ก็เลี้ยงเองมา อืม
เร็วมาก มองในมุมของความรู้สึกอะค่ะ เมื่อวานน้องเวทมนต์บอกว่า วันนี้จะได้เจอแม่ เรารู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกเชื่อ
ต่อกันระหว่างแม่กับลูกไหมว่าแบบเออมันจะเป็นจริง เชื่อ

มาด้วยความที่เราไม่ได้ brief ให้เขาพูด
หรือว่าอะไรพูดตอนนั้นลูกก็ตกใจเหมือนกันที่เขาพูด
ซึ่งเขาไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าวันนี้เราจะมาทำอะไร
อืม ก็ ขอบคุณเขานะ
ที่เป็นอะไรที่ทำให้เราอยากมีชีวิตอยู่
อ๋อ โอเคค่ะโอเคนะคะขอบคุณค่ะ

ค่ะ ปล่อยตัว ได้แล้ว ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเป็นเรื่องของ เก่งมาก วันนี้ใส่หัว
ห้องเราดูอีกแล้ว เข้มแข็งมาก ลูกทิชชู่นะ สมกับที่เข้มแข็งกับที่แบบพยายาม

ขอบคุณพี่ทุกคนไว้นะหนูแบบขอโทษที่ หนูไม่เคยได้มาพูดเลย
เพราะว่าพอหลังจากที่หนูได้คำตอบ
มันก็ไม่อยากทำอะไรแล้วอะ แต่ว่าวันนี้ก็
พี่เตยออกมาได้เพราะพี่จินกับพี่เฟิร์นเลยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ลูกกล้าพูดได้เลยนะคะ ไม่รู้จะขอบคุณไปมากกว่านี้ได้ยังไง
แล้วนะพี่นะหนูก็ ดีใจที่ยังมีคนดีๆอยู่ในชีวิตมากๆค่ะ
ทั้งสองคนเลยขอบคุณจริง ๆขอบคุณนะครับ อ่าโอเค อ่าก็ขอถ่ายรูปก่อนนะ